ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมจ๋าวันนี้ต้องอัปเดตราคากันหน่อยแล้วดูซิว่าจะมีราคาสินค้าปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงปรับลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ห้า บาทต่อฟองอยู่นะ ทีนี้ไปดูราคาของผักกันบ้างค่ะ เพราะว่าราคาของผักก็มีปรับเปลี่ยนเหมือนกัน
ผักบุ้งจีนค่ะ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวค่ะ ลูกใหญ่เนี่ยลูกละ เจ็ด บาทนะคะ ผักชีไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วพริกจินดาแดงก็ราคาค่อนข้างสูง แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะคุณผู้ชม